ระบบเบรก แล้วเวลาที่เราขับรถเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะอย่าไปจี้คันหน้ามาก อืมครับ
เดี๋ยวคันหน้าเขาหยุดกระทันหันมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปชนท้ายเขาเข้า
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่างงมากเลยอะ
รถที่ขับตามมาเนี่ยงงเนื่องจากรถคันหน้าจู่ก็เบรกไม่รู้ว่าเบรกอะไร
แต่ทำให้มีรถชนกันทีหลังเนี่ยโอ้โหระเนระนาดเลยไปดูภาพกันค่ะ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะรถคันที่ติดกล้องเนี่ยเห็นไหมหน้ารถไม่มีอะไรเลย
ทำไมรถเก่งคันนี้อยู่ดีดีแบบไฟเบรกขึ้นแล้วก็เบรกแล้วดูสิ

นี้เขาจะแชร์พวกคนที่ขับรถแบบไม่ค่อยโอเคไม่ดี

ก็เนี่ยค่ะบันทึกได้จากกล้องหน้ารถ
เลนขวาคือจำเป็นจริงคือจะรถเร็วถูกไหมที่ขับผ่าน

ใช่นอกจากรถคันที่ติดกล้องชนแล้ว
ยังมีอะไรอีกอะมีรถกระบะอีกถูกไหมคะ

ก็ชนจนมันยุบไปจะครึ่งคันอยู่แล้วค่ะ
เพจนี้เขาระบุข้อความบอกว่างงมาก
ข้างหน้าโล่งมากขับแช่ขวา

คันหลังตามมาชีพหายกันหมด

ก็นี่ไงคุณคือพอคนเขาเห็นคลิปเนี่ยนะ
เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
หรือว่าไฟถอยอยู่ดีมันติดเองก่อนที่รถจะเบรก
รถมีปัญหาหรือเปล่าเกี่ยวกับเกียร์
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือนะ

เขาบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น

คนที่ขี่รถเก๋งคันที่เบรกกระทันหันแล้วนะ เขาว่ายังไง
เขาบอกว่ามันเกิดจากการตกใจ

ก็เลยทำให้มีรถชนกันทั้งหมด

ตอนนี้ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่ขับรถเก๋ง

คันที่ติดกล้องเนี่ยเขาเป็นรถตู้นะ

ไม่เว้นช่องว่างระหว่างการขับขี่

เวลาขับเนี่ยอาจจะต้องทิ้งระยะห่าง

เพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ดีเนี่ย

ผิดจะเหยียบคันเร่งไปเหยียบเบรกแบบนี้หรือเปล่า

เพราะว่าข้างหน้าเราเห็นมันก็ไม่มีอะไรให้ตกใจอะเนอะ
แต่ก็เหยียบเบรกไปกระทันหันนะฮะ